แต่อันนี้ไม่หยอก

พี่กู้ภัยเจองู
เลื้อยมาปลุกครับไปดูภาพกันครับ
ไอ้นี่มันมาหาดัดดี้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกสามเหลี่ยมนี่ว่า เฮ้ย ไอ้นี่

มาแล้ว เฮ้ยออกมาหัวดิ เข้าหมวกเข้าหมวก

ชิปปิ้งเลย

ห้องน้ำที่มันโผล่จากชักโครก เจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
งูตกใจงูจะหนี
นี่เรียบร้อย

ไปไปไปไหนตาบอดตรงไหนอะ

มาดูหลังเหตุการณ์มันก็สนุกแบบนี้แหละครับ

ทำไมพี่ผมถึงบอกพี่แบบนั้น

เป็นห้องนอนของกู้ภัยบุรพาที่พิศนุโลก
งูในคลิปไปเยี่ยมทุกคนเลยที่นอนออกเวรอยู่
ครบทุกคนแต่คนที่ตื่นเนี่ยคือ
คนที่งูไปเยี่ยมเป็นคนสุดท้าย
ถามว่างูในคลิปเป็นงูอะไรงูสามเหลี่ยมครับ
โอ้พิษร้ายแรงด้วย ถูกต้องครับน้องปุ้ยฮะ
ในช่วงกลางวันครับมีชาวบ้านแจ้งขอความช่วยเหลือกู้ภัย
บอกว่าพี่ไปจับงูให้หน่อย
พอจับได้นำใส่กระสอบแต่ว่ายังไม่ทันจะปล่อย
คืนสู่ธรรมชาติเอามาไว้ในห้อง
เข้าใจว่าปากกระสอบมันคงมัดไม่แน่นนะครับคุณผู้ชมครับ
งูสามเหลี่ยมเลยหลุดออกมาจากกระสอบครับ
เลื้อยไปทั่วห้องเลยมุดคนนั้นหาคนนี้
อย่างที่เห็นในคลิป แต่สุดท้ายพี่กู้ภัยที่ใส่ชุดนอนคิกขุแบบนี้
ชุดเสือเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าเอาบ่วงคล้องจับได้อย่างง่ายดาย
เพราะดีนะครับงูมันไม่กัดใครเข้าให้เห็นแล้วเสียวแทนจริงฮะ
โอ้โห ครับ โอ้โห เป็นยัง ไงฮะ โอ้
ปกตินี่เวลาใส่กระสอบปุ๋ยหลังจับเสร็จเนี่ยก็
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ นี่เอามาไว้ในห้อง ใช่
นี่ถึงบอกว่าเป็นอุทาหรณ์ของพี่กู้ภัยได้เหมือนกัน ครับ ค่ะ